สวัสดีค่ะอัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวง
จะผ่านพ้นวันเกิดของนักแสดงสาวเบลล่ารานีนะคะมาหมาดเลยค่ะ
ซึ่งเธอนั้นก็ได้มีการจัดมิตติ้งกับแฟนคลับด้วยรวมถึงค่ะ
จะมีการทำบุญครั้งใหญ่ร่วมกับแฟนคลับด้วยค่ะ
จัดงานมีตติ้งกระชับความอบอุ่นให้เหล่าแฟนคลับได้ฟินไปตามๆกันค่ะ
ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาวเบลล่ารานีอีกทั้งยังชวนร่วมกันทำบุญด้วยนะคะ
ร่วมบุญสร้างพระบรรจุฐานพระอุโบสถด้วยค่ะโดยสาวเบลล่านะคะ
แพลนไว้ว่าจะเป็นที่จังหวัดอ่างทองซึ่งตอนนี้รวบรวมเงินทำบุญได้จำนวนหนึ่ง
และกำลังจะเริ่มโครงการในเร็วๆนี้ค่ะ ก่อนจะเผยว่าเป็นอีกหนึ่งงานบุญที่ได้ร่วมทำกับแฟนคลับกันอย่างพร้อมหน้า
และถ้าหากได้เลิกวันเวลาที่แน่ชัดจะแจ้งให้เพื่อนๆในวงการบันเทิงได้ทราบกันค่ะ
บรรจุฐานพระอุโบสถค่ะที่จังหวัดอ่างทองตอนนี้กำลังดำเนินการก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ดีค่ะก็ได้ได้ทำบุญใหญ่ด้วยร่วมกับแฟนๆด้วยเร็วๆนี้แล้วค่ะนี่กำลังติดต่อกับทางวัดอยู่ว่าจะเป็นช่วงไหนดี

เพราะว่าได้ยอดแล้ว

ชวนแฟนคลับไปค่ะเพราะว่า